แต่เดี๋ยวพาไปดูเรื่องวุ่นหลอนของคุณครูหนุ่มท่านหนึ่ง
เมื่อเขาต้องไปปิดไฟที่โรงเรียนในช่วงเวลากลางคืน
แล้วเจอกับสิ่งสิ่งนี้

ช่วย ช่วยด้วย

แซงอะไรไปก่อนแล้วไม่รอแล้ว อุ้ย

เห็นแว๊บอะคุณมันแว๊บมันดูไม่ทันอะ

นี่ยังแล้วหายไปเลย

พิธวัฒน์เมืองรองนะหรือว่าคุณครูพิธวัฒน์

คือคุณครูอยู่โรงเรียนคนเดียว

หลังจากปิดไฟเสร็จออกมาจากห้อง
หางตามันแว๊บไปเห็นแบบ

ไม่รู้เปล่งแสงสีขาวดวงเล็กอีกฝั่งนึงอะค่ะ

เฮ้ยตาอะไรอะ พอทักเสร็จครูไม่ได้วิ่งไปดูนะ
ครูวิ่งลงบันไดไปเลย
คือถ้าเป็นคุณชนะคุณเห็นอย่างนี้

โอ้ใช่ ใช่ คุณไม่วิ่งด้วย คุณเรียราดเลยอะ
ปล่อยหมดเลยอะ อะไรที่พร้อมจะพลั่งพลูก็ปล่อยออกมาหมดเลย ค่ะ

โอ้ยไม่เหลือทางให้ผมพูดเลยอะ

แต่ทีนี้หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ลงไปแล้ว

เอ้ยครู ครูต้องตั้งสตินะคะ 没有。
ตาที่เห็นอาจจะเป็นตาของน้องแมว
คุณนึกออกไหมแมวอะตาเขาจะเปล่งประกายตอนกลางคืน
ตาเขาจะสว่างในที่มืดอยู่แล้ว
บาง คนก็บอกว่า หรือจะเป็นไฟด้วยด้วย มุมกล้องอะเหยียบออกแล้ววะหือ
มันก็เลยแวบแป๊บเดียวเหมือนคุณครูแพนก็เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
บางคนก็บอกว่าเอาจริงนะครูเป็นผมเนี่ย น่าจะเป็นคำคอมเมนต์คุณชนะ
วิ่งตั้งแต่ปิดไฟเสร็จแล้วครับ ผมไม่รอให้เห็นอะไรหรอกครับ นะคะเอาเป็นว่าบางคนก็ว่านักเรียนน่ารักนะคะ ก็จริงครับไม่รอหรอกครับ
เปิดโอกาสให้ครูได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ เฮ้ยประสบการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากเจอนะคะคุณขา
แต่แหมเห็นทีนักเรียนห้องนี้โดนหักคะแนนแน่เลยนะไม่ใช่หักคะแนนเพราะว่าลืมปิดไฟนะ
เพราะทำให้ครูเห็นอะไรก็ไม่รู้ตกออกตกใจไปหมด
แต่เอาจริงนะดวงตาที่เห็นมันหาคำตอบไม่ได้
ว่าเป็นดวงตาดวงไฟหรืออะไร

ตอนกลางคืนตาแมวมันจะสะท้อนกับแสงนี้แหละ
ดิฉันพูดแล้วตะกี้คุณไม่ได้ฟัง
เออมันก็คิดได้แหละนะคุณชนะนะ
ย้ำเผื่อคุณผู้ชมเปิดมาดูอีกที

ใช่พอดีเลยจะได้รู้ไง